มาถึงข่าวที่ผมโปรยเอาไว้ครับคุณผู้ชมครับ

ที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ

ผู้ชุมนุมมีการนัดกันเหรอหรือมีการถ่ายหนัง
เพราะมีผู้ชายคนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ

วิ่งวนนะฮะวิ่งวนอยู่รอบอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
แล้วก็แอบเข้าไปด้านใน
แอบเข้าไปด้านในเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับไม่รู้ทำอีท่าไหน
คือมันจะมีช่องระหว่างอนุสาวรีนะฮะ
ตกลงไปได้แล้วเขาตกลงไปถึงฐานเลย
คราวนี้สิฮะคราวนี้นะครับ
กู้ภัยต้องมานะครับกู้ภัยต้องมา

จะทำยังไงดีจะเอาผู้ชายคนนี้
ขึ้นมาจากใต้ฐานได้
คือมีนางสาวฮาไทชนกหาดแสงเดือนนะครับ

จริงนะตั้งแต่เที่ยงประมาณสักเที่ยงครึ่งแล้ว

แล้วไปเจอชายคนนี้ตอนแรกก็
วิ่งวนรอบอนุสาวรีสามรอบก่อน
เอามือไปรูปป้ายทหารผ่านศึก

จากนั้นก็ถอดเสื้ออย่างที่ผมบอกเลย
แล้วก็คราวนี้หาไม่เจอแล้วหาไม่เจอเธอก็พยายามหา

ช่วยข้าหน่อยหย่อนเชือกลงมาช่วยข้าที

มอเตอร์ไซค์อะวนบนฟุตบาทวงเวียนเนี่ยเราอยู่หลายรอบ
ขึ้นมาขับบนฟุตบาทโรงเรียนเลย ใช่ใช่ใช่ใช่
ขับเร็วด้วยขับวนสักแป๊บนึงเขาจอดมอเตอร์ไซค์แล้วเห็นอ้าว
แล้วตัวหายไปไหนเราก็ช่วยกันมองแป๊บนึงไอ้นี่เห็นว่าเฮ้ยกระโดดข้ามมาเข้ามา
เพราะรั้วเนี่ยประตูเนี่ยมันล็อก เดินลูดแล้วเขาก็เดินแบบร่อนจ้อน แล้วประมาณสักสามสี่รอบ ขาวแล้วก็ไปวิ่งอยู่ข้างนอก ครับ
จนคนตกอกตกใจกันหมดว่าเกิดอะไรขึ้นก็เดินตามหาเขาว่าเขาอยู่ที่ไหนวะเอาหาย ไปไหน ก็เลยลงมาวงดูเนี่ย ถึงได้แว่วๆเสียง แล้วเขาก็เลยบอกกับว่าบอกกับเราว่าช่วยหน่อยช่วยค่าที หย่อน เชือก ลงมาให้ ข้าที คือตัวหายไปแล้วทีนี้ ถึงได้ เห็น ช่วยค่า ที หย่อนเชือกลงมาให้
ห้าทีช่วยข้าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วใช่
แล้วเขาไปโดนตัวไหนมาหลายคนคงจะคิด
เอามาฟังพี่ชายเขานะฮะพี่สุรชัยอำนวยชีวะ
พี่แท้ของผู้ชายคนนั้นเลย

เขาบอกว่ามันเป็นจำพวกยาแก้ไอครับคุณผู้ชมฮะ
แต่ไม่รู้ว่าเล่นตัวอื่นด้วยหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้ก็มีอาการแปลกนะแต่งตัวออกจากบ้าน
ตั้งแต่เช้าถึงเก้าโมงเก้าโมงถึงสิบโมงออกจากบ้านไปแล้ว
พี่ชายจะดูกล้องวงจรปิดอยู่ตลอด
แต่น้องชายก็เอากล้องออกนะฮะ
แล้วก็ไม่เคยจะพาไปรักษาอาการป่วยทางจิตหรืออะไรที่ไหน
แต่ตอนนี้หลังจากนี้จะพาไปรักษาแล้วนะครับ
ส่วนแม่ของผู้ชายคนนี้นะฮะพอมาถึงที่เกิดเหตุนะฮะ
ร้องไห้นะครับร้องไห้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะฟังคุณแม่นะ
ฟังเสียงพี่ชายที่เล่าถึงเหตุการณ์นี้ก่อนฮะ
เพราะเมื่อกี้ถามถามเขาเขาเพิ่งยอมรับ

เมื่อกี้พี่ได้คุยล่าสุดใช่ไหม ได้ล่าสุด เมื่อกี้เมื่อกี้
ก่อนเขาเป็นอย่างนี้ไหมพี่ไม่ไม่เป็นครับไม่หนัก
ไม่หนักอย่างนี้หรือ ไม่หนักอย่างนี้ไม่หนัก ไม่หนักอย่างนี้

ครั้งแรกครั้งแรกที่มาทำอย่างนี้อ๋อครั้งแรก
เมื่อก่อนนี้ไม่เคยมีประวัติ ไม่เคยไม่เคยยุ่ง
พี่ชายก็มาคุณแม่ก็มาคุณแม่มาเห็นลูกอยู่ในสภาพแบบนี้
ก็โอ้โหร้องไห้ตกใจนะครับรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็ยอมรับว่าลูกชายมีอาการทางจิตนะครับ
อยู่บ้านก็ชอบทุบทำลายข้าวของเป็นประจำนะฮะ
แล้วก็มีอาการประสาทหลอนเหมือนกับเห็นผีด้วย
จากนี้ก็นะครับครอบครัวก็ดูแลกันดีนะฮะให้กำลังใจครับ
เป็นเรื่องตกอกตกใจกันนะคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่นะคะ